จุบันมีคนไม่น้อยนะครับที่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์

จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีวิธีการตรวจ
เพื่อยืนยันได้จนกว่าจะแสดงอาการออกมา
และเมื่อเป็นแล้วก็ยังไม่มียารักษา
แต่ว่านักวิจัยในอังกฤษกำลังทำการทดลอง
เพื่อตรวจหาผู้ที่เป็นอัลไซเมอร์ในระยะเริ่มต้น
ด้วยการตรวจสอบการทำงานของตาครับ
เนื่องจากว่าระบบประสาทที่บังคับการเคลื่อนไหวของดวงตา
จะกระจายอยู่ตามส่วนต่างของสมองด้วย
โดยนักวิจัยกลุ่มนี้อ้างนะครับว่าการป่วยเป็นอัลไซเมอร์
จะส่งผลทำให้การทำงานของตาผิดปกติ
ซึ่งถ้าเป็นจริงก็จะสามารถเตือนผู้ที่เริ่มป่วยได้ครับ
ซูสตาฟฟอร์ดอยู่ในวัยเกษียณแล้วแต่ยังแข็งแรงกระฉับกระเฉง
เธอเลยนำดวงตาที่ยังแหลมคมและสมองที่รวดเร็ว
มาใช้ในการช่วยเหลือนักวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยแลงคัสเตอร์ในอังกฤษ
ซึ่งเธอเป็นหนึ่งในอาสาสมัครหลายคนที่มาช่วยนักวิทยาศาสตร์
พัฒนาซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์สำหรับตรวจตา
เพื่อให้รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่
ข้อความที่ขึ้นบนจอคอยบอกให้เธอมองตามไปทางไหน
เธอต้องให้ความสนใจกับวีดีโอหรือจุดสีที่แตกต่าง
ซึ่งจะมาปรากฏขึ้นแล้วหายไป
โดยมีอุปกรณ์คอยคำนวณว่าเธอทำได้ดีแค่ไหน
กล้องความไวสูงตรวจจับทุกการเคลื่อนไหวอย่างแม่นยำ
มีการถ่ายภาพไว้ ห้าร้อย ภาพต่อวินาที
การวิจัยนี้เป็นของดรเทรเวอร์ครอฟอร์ด
และนายแพทย์โทมัสวิลคอสัน
ที่เชื่อว่าสิ่งที่พวกเขาค้นพบในวันนี้
ทำให้พวกเขาพร้อมที่จะทำการติดตามต่อ When this stimulus appears on the screen, participants are
Have task specific instructions related to this green circle. ดรครอฟอร์ดอธิบายว่าทุกการเคลื่อนไหวของตา
จะถูกประมวลผลคำนวณและตรวจวัดอย่างละเอียดแม่นยำ
และด้วยความเร็วสูงว่าเราเคลื่อนสายตาไปมองที่จุดไหนบ้าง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

แพทย์กลับเรียกความสนใจของสายตาด้วยวัตถุอื่น
พร้อมอธิบายว่าปกติแล้วคนเราจะใช้จิตสำนึก
ในการควบคุมการเคลื่อนไหวของตา
แต่ว่าหากต้องฝืนมองอย่างอื่น
จำเป็นต้องใช้กระบวนการคิดเพิ่มเข้ามา
ซึ่งผู้ป่วยอัลไซเมอร์จะมีความพร้อมน้อยกว่า
หากต้องมองตามที่สั่งแล้วต้องคิดว่าจะมองไปยังจุดอื่นอีก
วิจัยด้านโรคสมองเสื่อมเป็นหน่วยงานของรัฐ
ได้รับเงินทุนจากสถาบันแห่งชาติด้านการวิจัยสุขภาพ
ตอนนี้ยังได้รับความช่วยเหลือจากทีมอาสาสมัครในการศึกษาเรื่องนี้ด้วย
โดยมีการเชื่อมโยงโรคอัลไซเมอร์กับผู้ป่วยความจำเสื่อมที่ต้องการเข้าร่วมงานวิจัย
ทดสอบการเคลื่อนไหวของจอตาโดยแบ่งอาสาสมัครเป็นสามกลุ่ม
กลุ่มแรกเป็นผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นอัลไซเมอร์
กลุ่มที่สองเป็นผู้ที่เริ่มมีอาการบ่งชี้
และกลุ่มที่สามคือกลุ่มคนที่มีสุขภาพดี
โดยที่ผ่านมาผู้ป่วยอัลไซเมอร์จะได้รับการวินิจฉัย
ก็ต่อเมื่อพวกเขามีการแสดงอาการของโรคแล้วเท่านั้น
และโรคนี้ยังไม่มีทางรักษาให้หายได้ The network, the neural network that controls how you move your eyes around the screen is distributed in different
Parts of the brain. แพทย์อธิบายว่าสายตาของคนเรามีความเชื่อมโยงกับสมอง

โดยเครือข่ายของระบบจอประสาทตา
จะควบคุมการเคลื่อนไหวของจอตา

แพทย์ก็พอจะทราบว่าผู้ป่วยมีแนวโน้มของโรคอัลไซเมอร์
ทีมงานเชื่อว่าการจัดทำการทดสอบแบบนี้
จะช่วยบ่งชี้การเป็นอัลไซเมอร์ได้แต่เนิ่นๆ
โดยที่ผ่านมาวงการแพทย์ทั่วโลก
ได้พยายามค้นหาแนวทางการรักษาอัลไซเมอร์
ซึ่งการค้นพบแต่เนิ่น
ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะช่วยชะลอภาวะของโรคได้

นี่จะเป็นความหวังใหม่ในการต่อสู้กับโรคร้ายนี้ได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน